สัปดาห์นี้บอลลีกไม่แข่งแต่มีบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพครับ
รอบสามสิบสองทีมแล้วนะครับคู่แรกแบงคอกยูเนเต็ดทีมจากไทยลีกหนึ่ง
เปิดบ้านพบกับเชียงรายซิตี้จากไทยลีกสาม
ซึ่งเกมนี้นันทศแทนโสภากุญซือทีมเยือน
ส่งตัวเองลงสนามเป็นตัวจริงด้วยครับ แข่งเทนเหนือกว่านะครับ
ในจังหวะขึ้นเกมลุกแล้วก็บุกไล่ถล่มขาดลอยเลยครับ
เจ็ดต่อสอง ได้ประตูจากธนานันต์ป้อมบุภากับรุ่งรัฐภูมิจันทึก
เหมาคนละสองลูกอานนท์อมรเลิศศักดิ์พุทธินันวรรณศรี
ชยธรเทพสุวรรณวรนะครับ ส่วนเชียงรายก็ได้จากทางชัยฮาวนะครับ
ชายาฮาอุ่นจิตแล้วก็นันทศแทนโสภาที่ลงมาเป็นโค้ชแอนด์เพลเยอร์
จบเกมครับ ทางแบงคอกผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไป
หลังจบเกมแข้งเทพก็มีการเปิดตัวเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ
กองหน้าชาวบราซิลในวัย สามสิบสอง มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนบอล
หลังหมดสัญญากับการท่าเรือแล้วก็เมืองทองโดยมีนายขจรเจรวนนท์
ประธานสโมสรนะครับแล้วก็ทศตวรรณศรีปานกุญซือใหญ่
ร่วมชูเสื้อหมายเลขสามสิบเจ็ดท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของเพื่อนร่วมทีม
แบงคอกน่าจะส่งชื่อของเฮเบตตี้ลุยศึกไทยลีกหนึ่งช่วงเล็กสองแทนที่ของเบนเนอร์มารอสนะครับ
แล้วก็จะไปเริ่มฝึกซ้อมกับทีมในวันอังคารที่ แปด ธันวาคมนี้ครับ
โดยพญาไก่ชนเจ้าถิ่นนั้นนำก่อน สองศูนย์ ด้วยครับจาก รักพงษ์ชูเมืองนาที สามสิบแปด แล้วก็เตียโกชูลาป้านาทีที่ ห้าสิบเก้า ต่อพิฆาตนะครับ ชาร์จใน
ก็ได้ทางวิลเลียมเอริเก้ยิงประตูตีไข่แตกนาทีสุดท้ายแต่ว่าไม่ทันแล้วครับทำให้หนองบัวพิชยะนั้นก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมแบบพลิกล็อกเล็กๆครับ
ส่วนผลในคู่อื่นอุดรยูไนเต็ดนะครับเอาชนะราชนาวี สองศูนย์ เมืองกาญยูไนเต็ดชนะสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองไป สามศูนย์